ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่ม

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืมมาค่ะวันนี้วันศุกร์ พร้อมพายุฝน ครับ
พายุเขาบอกว่าตอนนี้ที่เหนือกับอีสาน
มุกดาหงมุกดาหารตอนนี้

ลองดูสิฮะชาวมุกดาหารชาวอีสานตอนบน

เพราะว่าเข้ามาจากเวียดนาม

เอาโนอึนก่อนเลยเอาโนอึน เอาโนอึนก่อนเลยนะ
โนอึนก็ต้องบอกว่าซัดขอนแก่นน้ำท่วมเลยค่ะ
ขอนแก่นตอนนี้เหรอจ๊ะ ใช่นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานสถานการณ์พายุโนอึนพัดผ่านประเทศไทย
ซึ่งจังหวัดขอนแก่นก็ได้รับผลกระทบแบบเต็มเลย

ก็ทำให้มีน้ำท่วมขังถนนหลายสาย

โดยเฉพาะที่ถนนบ้านกอกนะคะตั้งแต่ช่วงหน้าโรงเรียนบ้านกอก
ยาวมาถึงเกือบสี่แยกไฟแดงค่ะ
ระดับน้ำที่ท่วมสูงก็อยู่ที่ระดับ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ล้นท่วมฟุตบาทเข้าบ้านเรือนกันเลยทีเดียว

ทำให้การจรจรติดขาดรถทุกชนิดสัญจรด้วยความยากลำบากค่ะ
นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ทางจังหวัดได้มีประกาศคำสั่ง
ขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและตรวจสอบ
ผลกระทบจากพายุโนอึน
ที่พัดผ่านประเทศไทยและจังหวัดขอนแก่น
ก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง
หากพื้นที่ไหนมีพายุฝนตกหนัก
โดยงานต่างจะต้องสแตนบายพร้อมกับรับมือ
และเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ทั้งนี้ก็อยากจะแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชน
หากอยู่ในบ้านพักอาศัยก็ให้ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด
งดใช้อุปกรณ์สื่อสารชั่วคราว
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งก็ห้ามหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณา

กรณีขับขี่ยานพาหนะให้เปิดไฟหน้า
ลดความเร็วเพิ่มความระมัดระวังให้มากกว่าปกติค่ะ
แล้วก็ติดตามข่าวสารจากทางราชการด้วย
ซึ่งขณะเดียวกันก็พบว่าในโลกออนไลน์
มีการแชร์คลิปภาพฝนตกลมพายุซัดอย่างแรง

ส่วนจังหวัดตรังเริ่มมีฝนตกติดต่อกันในทุกพื้นที่

โดยเฉพาะบริเวณที่ฝนตกหนักคลื่นก็จะสูงประมาณสามเมตร

วันนี้วันเริ่มต้นเนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ตีสี่ที่ผ่านมามันก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้ว
วันนี้อีสานตอนแรกขอนแก่นน้ำท่วมไปแล้ว
อุบลก็ได้รับผลกระทบไปแล้ววัน
ตอนนี้ณตอนนี้เรากำลังจัดรายการอยู่มุกดาหาร

อย่างที่บอกว่าที่จริงแล้วเขาเตือนเกือบทุกจังหวัดเลย

วันนี้ก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะพอสมควรแล้ว
เขาบอกโนอึนเนี่ยนะครับจะมาจากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ๑๗๐กิโลเมตร
ทางด้านตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนาม
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ขอนแก่นได้รับผลกระทบไปแล้วอย่างเต็มที่
จริงวันนี้ทางใต้ที่คุยกับพี่ที่อยู่ภูเก็ต
เขาบอกว่าคลื่นลมแรงมากอืมขณะวันนี้นะคะ
มันจะเหมือนตอนที่อุบลไหมคะที่น้ำท่วมหนักก็
ใช่เพราะว่าก็ไปแถววาลินชำลาบอะไรพวกนี้

ก็เหมือนครั้งที่แล้วก็จะเป็นโนดุลอะไรนะ

ก็ครั้งก็หนักเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ตอนบ่ายโมง
โนอึนเนี่ยขึ้นที่เวียดนาม

แล้วก็มีการประกาศนะฮะมีการอพยพคนเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน
ให้เหมือนแบบไปอยู่ในที่ปลอดภัย
แต่อันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นเหมือนหาง

ต้องดูว่าจะอ่อนกำลังลงไหม
คือยังไม่ได้โดนนะอันนั้นแค่เศษนะ

เขาบอกว่าเนี่ยหลังจากจบรายการของเราจริงแล้วคือคืนนี้
หางอะหางตัวมันเองจริงคือ
ถ้าสมมุติจะเริ่มเข้าจริงไม่ใช่ตีสี่ก็คือเอาเศษนั่นแหละเข้ามาก่อน
แต่สักพักหนึ่งเขาบอกว่าน่าจะขึ้นฝั่งขึ้นตอนนี้เวียดนามแล้วถูกต้องไหมฮะ
ตอนนี้เวียดนามขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะจากนั้นก็จะเคลื่อนสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
บริเวณมุกดาหารช่วงค่ำวันนี้แหละเราจะเริ่มที่มุกดาหาร
มุกดาหารเป็นยังไงบ้างส่งมาให้ดูหน่อยว่า
เฮ้ยเขาบอกว่าจะเริ่มเข้าเนี่ยมุกดาหาร
แล้วก็ภาคที่จะได้รับผลกระทบก่อนก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จากนั้นก็ภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่นก็จะมีผลกระทบตามมานะฮะ
วันนี้มีแต่คนชมแองจี้สวยงามน่ารักอยากให้คุณยืนโชว์

ไม่แต่ว่าพูดถึงผมยาวอย่างนี้หนวดคุณต้องโกนสักนิด
คือผมกลัวผมจะไปพันกับหนวด
เขาอาจจะโกนแล้วเมื่อเช้าเพิ่งขึ้นหรือเปล่า

โอ้โหนางเปิดให้นาง ดูสิ

ณเดชน์รู้หิวมากคุณแม่ณเดชน์ถอดเสื้อทีนึง

ทุกครั้งพี่นึกถึงตอนที่ขึ้นเครื่องบินกับทุกทีเลย
ทำไมอะอ๋อไปขึ้นเครื่องบินด้วยกัน

เขาจับพระอย่างนี้แต่เป็นก็
อยู่อย่างเงี้ย

จี้ก็จับนี่ก็สวดสวดสวดอย่างเงี้ย

ใครนั่งก็มี

พี่ก็แบบโอ้โหแบบโคตรกลัวเลยอะ

มันก็ตายแล้วอะ ก็สวดไว้เผื่อตายไง แล้วสวดทำไม สวดทำไมโอ้โหสวดใหญ่เลยนะอะไรเขาเรียกอะไรเป็นพับๆอย่างเงี้ย กวด
เผื่อตายถ้าเกิดมันตายมันก็ได้แบบเออได้สวดมนต์ตอนตายไง จริง อ๋อฉัน ตายตายตายแล้วคุณแม่แต่จิตใจเราสะอาดด้วย
น่ะสะอาดอยู่แล้วเธอไปบอกคนข้างๆฉันก่อน ฉันน่ะแน่ใจว่าจิตใจฉันสะอาดพอ เอาอีกแล้ว แหวงตัวจริง ไม่คุณไม่เอาจริงๆก็มันไม่เคย
ขึ้นเครื่องบินคุณแม่เพิ่งได้ขึ้นเครื่องบินตอนจบปริญญาตรีนี่เองอ๋อเหรอ

ถูกไหมก็คือว่าก็ขึ้นรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งได้
มาขึ้นตอนแบบอายุเกือบจะสามสิบนี่เอง

เอาก็มีคนบอกเองว่าห้ามใครจับของของเราเราต้องแบบ
ให้สัมผัสบ่อยๆให้ขอบ่อยๆไง ใช่ ของของเราต้องสัมผัสบ่อย เออเขาห้ามคนอื่นจับ อ้าวเธอต้องอ่านข่าวซาร่าแล้ว
ข่าวซาร่าหน่อยนะฮะก็คือ
ร่วมกับทางคุณซาร่าคาซิงกินี
ขณะที่ซาร่านะก็คัดค้านนะครับเพราะว่า
ไม้นั้นได้มีการลดคุณภาพชีวิตของลูกลงนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนหรือว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ
ล่าสุดคุณซาร่าก็เปิดเผยถึงเรื่องราวดังกล่าวนะครับเรื่องยื่นร้องศาล
บอกว่าเขาน่าจะคุยกับเราก่อนที่หมายสารมาถึงบ้านเรา
เราไม่ได้คุยกันเรื่องของการรับรองบุตรนะฮะ
แต่จะคุยเรื่องของการปรับเปลี่ยนชีวิตของลูกและไม่ได้คุยเป็นรายลักษณอักษร
เขาเป็นคนอยากช่วยเหลือตรงนี้เราก็โอเค
เพราะมองว่าเป็นหน้าที่ของพ่อและแม่ไม่ได้โทษว่าที่ลดลงมันแย่นะ
เข้าใจว่ามีปัญหาสถานะทางด้านการเงินแต่ตัวเราคำนึงถึงลูก
ซึ่งเขาก็เคยพูดว่าเขารับรองลูกไปแล้วในระยะเวลาหนึ่งปี
แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นอืมอืมเนี่ยนะฮะ
จนวันหนึ่งเนี่ยมีเรื่องมีราวกัน

แล้วก็มีคนถามว่าทำไมไม่อยากให้ไม้นั้น

ในเมื่อลูกสามารถได้ทรัพย์สมบัติของของตัวตัวไม้อยู่แล้ว
เนี่ยนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าไม่ใช่ไม่อยากให้เซ็นแต่ถ้าคุยกัน
ด้วยเหตุผลตัวไม้และซาร่าเห็นถึงประโยชน์ของลูกจริง
ก็คิดว่ามันน่าจะจบกันได้ง่ายๆขณะเดียวกันนะฮะเหล่า
แฟนคลับจีนก็ได้มีการร่วมกันขุดรูปราวรวมถึงเรื่องราวนะฮะรวมถึงรูปแล้วก็คลิปวิดีโอของคุณซาร่าเนี่ย
ที่มีภาพนั่งสวีทนะฮะกับในแบบหนุ่มชาวรัสเซีย
โดยมีแอคเคาท์เวยป๋อใช่ไหมเขาเรียกเวยป๋อเวยป๋อเนี่ยนะที่นำคลิปออกมาแชร์ด้วยนะฮะ
มีผู้ติดตามประมาณสี่สิบล้านคนนะฮะนอกจากคลิปแล้วแฟนคลับจีนรายนี้นะครับ
ยังได้มีการโพสต์รูปสาวซาร่าในงานปาร์ตี้กับบรรดาหนุ่มด้วย
ไปแล้วสิกลับไปแล้วไง เอาคุณแม่แล้วไปกลับได้ยังไงอะ
แล้วก็มีแฟนคลับชาวจีนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของซาร่านะครับ
ก็ออกมาพูดกันพอสมควร
ทำให้แฟนคลับทั้งไทยและก็จีนเนี่ยนะฮะยังคงตั้งข้อสงสัยนะครับ
เกี่ยวกับความไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้ว

ก็คือเอาง่ายอย่างที่บอกว่านายแบบหนุ่มชาวรัสเซีย

มันมีได้หมดคุณแม่ บางทีมันคงอาจจะยังเก็บไว้เนอะ

คือทั้งคู่ก็แบบว่าเหมือนมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า
แต่ก็คือเขาบอกดูจากรูปแล้วเนี่ย

แต่ก็ที่มันยังไม่ชัดเจนที่คุณหนุ่มบอก

ก็มีคนถามเยอะก็มีคนพยายาม
เอาภาพของวาดิม วาดิมเนี่ยก็คือเป็นนายแบบหนุ่มชาวรัสเซีย
เมื่อตอนสนิทสนมกับซาร่าพอสมควร
แล้วก็อีกคนนะคุณแม่ก่อนหน้านั้นที่เราเคยสัมภาษณ์ในตัวแม่ล่ะ

ผู้ชายเหรอใช่คนหนึ่งเหรออุ้ย
ไม่แต่นางก็มีคนมาจีบเยอะ

ตอนแรกก่อนเลยคนแรกเลยจะเล่าให้ฟังก่อนไหม

เปมบุษราคำวงเนี่ยคบกันประมาณสองปีแล้วก็บอกว่าท้อง
แต่ตอนในระหว่างที่คบกับเปรมบุษราคำวงอะ
ก็เหมือนกับครบซ้อนกับไหม
จนวันหนึ่งก็เหมือนกันว่าตอนแรกก็บอกว่าท้อง
อันนี้ต้องไม่รู้ต้องรอเปรมออกมาพูดเองอะ

ตอนนั้นเขาคบแบบว่าเป็นแฟนแบบว่าเปิดเผย
ซึ่งวันนี้ก็มีคนพยายามเอารูปเปรมออกมาเยอะพอสมควร
จำเปรมได้ไหมล่ะเปรมบุษราคำวงเจ้าของค่ายแฟร์เทค
อืมนั่นแหละในระหว่างนั้นก็บอกเปรมว่าท้อง
ตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้ท้องจริงแล้วก็แบบว่า
เห็นเขาว่ากันวะเขาว่ากันนะ
ว่าเอาผลตรวจปลอมส่งมาให้

แล้วก็ในที่สุดก็คือไปคบกับไม้
ใช่ไหมแต่ในระหว่างนี้ก็คือเหมือนครบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแหละ

อะไรนะจิกอะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

หนุ่มหนุ่มแอปทำเป็นแบบไม่รู้เนอะ
หนุ่มคุยคุยกับเขาหมดทั้งคู่แล้วหนุ่มแอปอะ

แอปทักษะออนพิธีกรเยอะกว่าฉันอีกทุกวันนี้

วันนี้ทำไมมีเปรมบุษราคำบวงเข้ามา

เพราะหลังๆไม่ย่อแล้ว ไม่ย่อพูดชื่อเลย แต่มันมีเปรมเข้ามา ไม่ไม่อย่าเลยพูดไปเดี๋ยวโดนฟ้องเชื่อผมอย่าไปพูดเลย เอ้า อาจจะเรียงไทม์ไลน์ยังไม่ถูกต้องนั่นแหละ ไทม์ไลน์ผิดอะ

แล้วก็แนะนำให้คนใช้เส้นทางอื่นแทน

จะมีการชุมนุมแล้วก็จัดกิจกรรมทางการเมือง

แม้เขาว่าตอนนี้ข่าวเขาว่าอย่างนี้

แต่พวกทุกคนเขายังยืนยันว่าเขาจะชุมนุมกันที่นั่นเหรอแองจี้

เขายังยืนยันว่าเขาจะไปชุมนุมกันที่ธรรมศาสตร์

เขายังมีการยืนยันว่าจะไปชุมนุมกันที่ธรรมศาสตร์

วันนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาบอกว่าแล้วเขาปิด
ห้ามมีการชุมนุมห้ามมีการเคลื่อนไหว

กระทั่งอาจารย์แม้กระทั่งนักศึกษาก็ต้องโชว์บัตรกันเนี่ย
แต่ก็เรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้การชุมนุมจะอยู่ที่ไหน
เพราะจุดเดิมที่เขานัดกันจริง
ก็คือนัดกันที่ธรรมศาสตร์
ซึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเคลื่อนผู้ชุมนุม

แนะนำให้ประชาชนที่มีความจำเป็น
ต้องเดินทางควรหลีกเลี่ยงนะฮะในเก้าเส้นทาง
แล้วก็สองสะพานได้แก่ถนนราชดำเนินใน

ถนนจักรพรรดิกระพง

แล้วก็สะพานสมเด็จพระปิ่นเก้านะครับ

อย่างที่บอกว่าคุณพยายามใช้ทางด่วนเอาแล้วกัน

รุ่งนี้ทางด่วนยมราชน่าจะปลอดภัยสุด

เพราะว่าสามารถเลี่ยงเส้นทาง

จากฝั่งธนบุรีมาพระนคร
ก็ขอให้ใช้เส้นทางคู่ขนานลอยฟ้า

แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางทีจตุจักร

ถามว่าจะมีการปิดการจราจรไหม

จะไม่มีการปิดการจราจรนะฮะ
ยกเว้นกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเต็มพื้นที่
แล้วก็ลงมายังพื้นผิวการจราจร

แล้วก็จะมีการเสนอการปิดการจราจรเนี่ย

เพราะพรุ่งนี้คุณจะต้องเช็คกันอย่าง

จะมีผู้ชุมนุมเยอะขนาดไหน

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป

อาจจะต้องมีการพิจารณาปิดการจราจร

ซึ่งตำรวจก็เตรียมสองเส้นทางไว้แล้วคือ

ได้กำหนดจุดคัดกรองไว้สี่จุดแล้ว

เมื่อวานนายกได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนเหมือนกัน

เพราะหวั่นว่ามีคนสร้างสถานการณ์
หวั่นมีมือที่สามหรือมีสิ่งผิดกฎหมาย
คนที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยถึงมาตรการ
การดูแลสถานที่สำคัญเพื่อรับการชุมนุมนะฮะ
เขาบอกไม่ต้องห่วงได้เตรียมการไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
คลิปภาพการวางแผนที่เผยแพร่ออกมาให้เห็นเนี่ย
ตนรู้หมดว่าว่ากันไป
ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้ไม่มีความกังวลยืนยันว่า
จะรับมือแล้วก็ดูแลได้

เพราะว่าเด็กหลายคน
เขาก็เตรียมตัวกันมาพอสมควร

ก็เห็นมีแต่มาจากต่างจังหวัดเยอะอยู่นะคุณแม่
แต่ก็เขาก็มีการเกินเขาบอกว่ามีการสกัดก่อนเขาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
หลายจุดก็มีการคัดกรองหลายจุดเหมือนกัน
มีคนส่งทวิตเตอร์มาบอกว่าคุณมดดำกำลังอินกับเสื้อแบบนี้ใช่ไหม
เขาชอบมากเลยเมื่อกี้เพิ่งนั่งคุยกันอยู่ว่า

ไม่คือเขาจะบอกว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง

ชอบแบรนด์นี้เขาชอบเวอร์ซาเช่เขาชัดเจนเลยชอบแต่กี่ขวบนะที่พี่พูดอะ ตั้งแต่เด็กเลยฝึกเป็นกระเทย ตั้งแต่เป็นฝึกเป็นกระเทยอะ ตั้งแต่เกิดนะ เองก็ชอบอะเนาะ เขาเห็นแล้วเขาชอบเลย บอกว่าที่

วันนี้เรามีการพูดถึงเข็มฉีดยาในเนื้อหมู
ใช่มีอัปเดตแล้วเหรอ หนุ่มจะตกใจทำบ้านเห็นอ่านข่าว

รุปว่าวันหมีกับหมอเนี่ยใครไปทางไหนหมอไปทางไหนหมีไปทางไหน หมอโดดน้ำ หมี แล้วหมีล่ะ
ช่องอื่นเขาจะเป็นมีสองฝั่งใช่ไหมคะอย่างนี้แต่ของเราเป็นฝั่งเดียว
บางส่วนที่เขาเขียนมาพี่หนุ่มตัดทอนออกแต่พอพี่หนุ่มเล่าเป็นภาษาตัวเอง
มันก็เลยแบบมีความแปลกใหม่ของภาษาข่าว
คือสุดท้ายหมีเจอหมอหรือหมาเจออะไรไม่รู้งงอะพี่
อ่านยากมากนะพี่เมย์เดี๋ยวเราหาให้พี่เมย์อ่าน

อีกวันหนึ่งวันแรกมันเป็นหมาชื่อสไปร์
แล้วเจ้าของหมาชื่อยายลำอืมเออแล้ว
ยายหล่ำมันก็ได้ยินเสียงหมาเนี่ยเห่าสามทีก็หันไปดู

เนี่ยยืนมองหมาแล้วหมาเนี่ยมันก็ยืนมอง
หมี กลัวจะตีหมี กลัวกินหมาอย่างเงี้ยเหรอ หมาก็ยืนมองหมีเหมือนกัน หมีก็ยืนมองหมา เดี๋ยวคุณผู้ชมไปเปิดหา ข่าวมาใหญ่เลยนะ เออ เดี๋ยวลอง ให้มดดำอ่านไหม

เข็มฉีดยาในเนื้อหมูนะตกใจ
หนุ่มลำไยอะ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน

ใช่ไหมฮะจากสถานการณ์โควิด ถูกต้องค่ะก็เป็นกรณีที่นายหมัดมะมินอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะคะเป็นล่ามประจำสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการปฏิบัติหน้าที่ที่ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่กรุงริยาดนะคะ
ต่อมานาวาอากาศตรีวิทยวัฒน์กู้ประเสริฐอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดิอาระเบีย
ก็ได้ประสานงานกับทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาตเพื่ออำนวยความสะดวกในการที่จะนำนายหมัดออกจากโรงพยาบาล
เพื่อเดินทางไปยังสนามบินอนาชาติแล้วก็เดินทางกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทย
ด้วยเครื่องบินนำส่งผู้ป่วยค่ะทั้งนี้อาการป่วยของนายหมัดเนี่ย
หลังจากรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูนานกว่าหนึ่งเดือนก็มีอาการดีขึ้นแล้ว
โดยเครื่องบินนำส่งผู้ป่วยมาถึงสนามบินดอนเมืองในวันที่สองกันยายน
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปพักรักษาตัวยังโรงพยาบาลราชวิถี
ล่าสุดมีรายงานว่าในหมัดมะมินล่ามประจำสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดิอาระเบีย
ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนค่ะจากการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็ได้ไปทำลายเนื้อเยื่อปอดโดยรายละเอียดทางกระทรวงแรงงานและผู้เกี่ยวข้องจัดแถลงต่อไปนะคะ
สำหรับนายหมัดมะมินก็เป็นล่ามประจำสำนักงานแรงงานในประเทศซาอุดีอาระเบีย
ซึ่งอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนไทยมุสลิมค่ะที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วตัวเขาเองก็มีบุตรชายสองคนแต่ว่าอาศัยอยู่ที่กรุงเรีย

วันก่อนเราก็เพิ่งเล่าเรื่องเข็มฉีดยาในหมู

แบบเก่าเล่นแบบใหม่ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ได้ acting นี่ตกใจจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเหรอ ไม่หนู
พี่หนุ่มมีแบบทาเล่นของการเป็นผู้จัดแล้วก็เป็น
ไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันอ่านซิอยากรู้

คุณก็ต้องอ่านก่อนว่ามันตกใจแค่ไหน
บางทีมันดัดจริตไป

บนโลกออนไลน์ฮะเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คไลนึงเนี่ย
ได้โพสต์ภาพลงกลุ่มชาวโคราชบ้านเอง
พร้อมระบุข้อความว่าเคยเจอแต่ข่าว
พอมาเจอกับตัวหายอยากหมูกระทะไปเลย

มันเข็มหรือมันเบ็ดวะเนี่ย ไม่มันเป็นเข็มที่ว่าฉีดฮอร์โมนฉีดสารเร่งเนื้อแดงอะไรอย่างนี้ไง คือหมูทุกวันนี้ทำให้เรารู้ว่ายังไง
ไหม หมูอะ มันก็ต้องกินอะเนาะแม้เราจะรู้แต่ปฏิเสธได้ไหมล่ะไม่ต้องเฉพาะหมูทุกอย่างมันก็ต้องฉีดหมดสารเร่งโตสารเร่งเนื้อแดงสารเร่งทุกอย่างอะ มัน เออมันเร่ง แล้วก็เร่งให้เราเป็นมะเร็งด้วย
ถึงบอกมะเร็งอยู่กับเราทุกคนแล้วแต่แจ็คพอตเจอเมื่อไหร่ ถูกไหมล่ะ อะอ่านต่อ อ้าวหนุ่มนอกเรื่องอีก เลยนะ ความรู้อะนะฮะเขาบอกว่า เกือบกินไปแล้วยังดีที่ นี่ไม่นอกเรื่องนี้เรื่องความรู้

โดยส่วนใหญ่บอกว่าเอาจริงนะเคยเจอมากับตัว
เคยเจอมากับตัวหมูบดเคี้ยวไข่ออกมาปลายเข็มฉีดยาอยู่ตรงนั้นเลย

จังหวะ แล้วไง อืมไม่ใช่ตรงนั้น แล้วก็บอกว่า คนเราส่วนใหญ่จะเจอเนี่ย เจอตรงไหนรู้ไหม เนื้อส่วนสันคอ ถูกเขาฉีดตรงนั้น น่าจะเกิดจากความ ตรงไหนคะ เพราะเขาต้องฉีดเข้า

คงจะดิ้นอะแล้วเข็มมันหัก เพราะฉะนั้นจะไปโทษแม่ค้าก็ก็ไม่ใช่อะถูกไหมล่ะ
เขาบอกว่าบางทีแบบหมูมันสะดุ้งไงคุณแม่

อืม
แม่ค้าที่นำมาขายเนี่ยก็คงไม่เห็นนั่นแหละ

เอาง่ายคนเราเราโดนฉีดยาเรายังเจ็บเลยถูกไหมล่ะ

หัวเราะจนบอกว่าตกเก้าอี้เลยเหรอคะคุณตั๊ก ตกเก้าอี้เฉยเลย
ฉันอ่านแล้วเจ้าแตงโมใช่ไหมเธอ ในพื้นที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น แตงโมแตงโม
โดยหมอจะวิ่งไปยิงยาสลบหมี
แต่เป็นจังหวะที่หมีหันมาเห็นหมอแล้วหมีวิ่งไปหา

แต่หอมอยังไม่จบนะหอมอ

หมอเลยกระโดดลงน้ำหนีหมี
ทำให้หมีไม่สามารถทำร้ายหมอ
หมอจึงตกน้ำเพราะหนีหมี
สุดท้ายทั้งหมอและหมีต่างแยกกันหนี

หมีควายจึงสลบไป

เออนั่นไง ทำไมอะผมผมไม่รู้ผมก็เลยงงงไง
ไม่มันมี หมอยิงยาสลบหมีแต่เป็น

คือก่อนหน้านี้เมื่อสิบวันก่อนเนี่ยมันหนี

ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังดูว่าเป็นหมีควายเลี้ยงหรือว่าหมีควายป่า

ทีนี้ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นมันไปทำร้ายคนมาห้าคน

แล้วเขาก็ล้มไปแล้วหมีมันก็กัดขาเขา
พอกัดขาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนไปไล่จับมัน
ก็มีแบบเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พยายามจะเข้าไปง้างปากมัน

ปรากฏว่านิ้วเขาแตกเลย

เออมัน งับอะมันดึงไม่ได้มันงับจนนิ้วแตกเลย แรงมันเยอะ

ทีนี้มันก็วิ่งหนีตะเลิศเข้าไปในไล่ในนาของชาวบ้านเขา
ปรากฏว่าเขาก็มีการระดมกำลังไป
กี่วันแล้วเนี่ยสามวันสี่วัน สิบวัน

เขาก็พยายามที่จะไล่จับมันโดยวิธีละมุนละม่อม
เขาก็จะเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปล่อมัน
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหมีภูมันยังกินน้ำผึ้งเลย ก็เอาน้ำผึ้งเนี่ย ไปล่อ หมี แล้วปรากฏว่าหมี ไปล่อ หมี อะ

มามันเข้าไปกินแตงโม พอกินแตงโมเสร็จปุ๊บมันก็แหกกรงหลบหนีไปอีก
มันเลยชื่อเจ้าแตงโม มันเลยชื่อแตงโม

อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่เขาไปจับได้เนี่ย

จนกระทั่งไปเจอมันเนี่ยมาโผล่มาจ้าเอกัน
เขาเอาปืนลูกดอกอาบไอ้ยาสลบเนี่ย

ตากล้องเนี่ยนะซึ่งเป็นนักข่าวเนี่ย
กำลังปีนแบบบนสาราเหมือนกับเป็นแคร่

เจ้าหน้าที่ยิงปืนยาสลบโดนตูด
โดนตูดนัก ข่าว เรื่องจริง ยิงโดนตูดนักข่าว จริง นักข่าวบอกโอ๊ยโดนผม เดี๋ยว จริงปะเนี่ย อีโดนโดนตูดนักข่าว ตลก พี่ หรือไม่จริง
ใช่หมี บ้าแล้วยามันก็รุนแรงอยู่นะว่าเราไว้ฉีดน้องอะแล้วไม่ สลบไปเลยเหรอนั่นน่ะเรื่อง จริงผม
ก็ไม่รู้แต่มันเป็นเสียงออกมาเลยโอ้ยโดนผมอย่างนี้ มาเดี๋ยว ข่าวช่องอะไรอะ
สามหรือเราจำไม่ผิดอะ ไม่ผม ช่องสามแล้วผมอ่านข่าวอยู่ ก็ ไม่รู้ เสร็จปุ๊บ เนี่ย โอ้โห มันวิ่ง ไทยรัฐโดนหรือเปล่า สรุป ตายแล้วพี่เขาเป็นยังไงบ้างเนี่ย ตอนเนี้ย โอ้โหใหญ่โต แล้ว ยาสลบหมีอะ เธอ
นักข่าวก็วิ่งวิ่งวิ่งล้มโทรศัพท์เนี่ยนะ

แบบคือกลัวหมีกันสุดท้ายเนี่ยสัตวแพทย์ก็
คือหมอเนี่ยก็เลยลงพื้นที่เอง
แล้วก็เอา ปืนเนี่ย ตอนแรกจับ ไม่ได้อ๋อวันแรก สรุปจับมันไม่ได้ยาสลบช่วยอะไรไม่ได้

ยิงเนี่ยไอ้ยาสลบเนี่ยไปดักจะยิงมันอะ

สรุปน้ำผึ้งมันกินไหม ไม่ ไม่กิน

เนี่ยมันก็หนีไปตามแบบเข้าไปอยู่ในป่าช้า มันหนีไปใน อืม
ของป้าหล่ำเนี่ยแล้วก็ไปเจอหมาสไปร์ไอ้หมาสไปร์ก็

เออป้าก็กลัวว่าหมาจะโดนหมีทำร้ายเออหมีมันจะกัดหมาเอออะไรอย่างเงี้ย มีทั้งหมาทั้งหมีทั้งหมองงไปหมดเลย แต่อันเนี้ยอีกอันหนึ่ง

อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ระยอง

ทอดแหอยู่ดีจราเข้ตัวใหญ่ประมาณสักสองเมตร
พุ่งขึ้นมา ออกมาจากน้ำนะ
แล้วก็งับไปที่แขนข้างขวาของนายยงยุทธ
ก่อนที่จราเข้นั้นจะหมุนตัวสะบัดไปมาเนี่ยนะฮะ
เพื่อที่จะลากนายยงยุทธ์ลงไปในน้ำ
ปรากฏว่าเพื่อนที่อยู่ริมคลองเนี่ยตกใจนะเห็น
ก็โดดลงไปช่วยปรากฏว่าไอ้เข้นั่นน่ะยาวสองเมตรนะ
ยาวสองเมตรนะฮะ สรุปเลี้ยงหรือทำเลี้ยง

ปรากฏว่าเพื่อนอีกสองคนเนี่ยไปช่วยยงยุทธขึ้นมาได้
ต่อมาชาวบ้านในหมู่บ้านก็รวมตัวกันออกไปตามล่าจราเข้ดังกล่าว
ปรากฏไปเจอไอ้เจ้าเข้ตัวนี้เนี่ยนะฮะ
ไหว้ไปมาในลำคลองเหมือนว่ายน้ำเล่นอยู่
ก็เลยมีการช่วยกันจับคือใช้มีดใช้ไม้แหลมเป็นอาวุธ
ไปแทงมันสุดท้ายเอาไอ้เข้ขึ้นมาได้แต่มันตายแล้ว

เขาก็เลยเอาเนื้อมาชำแหละแล้วก็แบ่งกันทำอาหาร
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวว่ากูจะต้องกินให้หายแค้น เออนี่คือชาวบ้านนะเป็น เพราะมันมากัด
ที่ชาวบ้านเขาน่ะเนี่ยนะฮะ จระเข้ตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะหลุดมาจากฟาร์มที่เจ้าของเขาเลี้ยงเอาไว้นะครับเมื่อช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาโดยไม่ทราบว่าหลุดมาจากจุดใดนะฮะเพราะว่าละแวกใกล้เคียงนั้นก็ไม่พบ
ว่ามีผู้ใดนั้นเลี้ยงจราเข้แต่อยู่ดีมันจะโผล่มาคงเป็นไปไม่ได้
เขาว่าอย่างนั้น สองเมตรเรียบร้อย อืมโอ้โหแล้วมางับมือ
นั่นผ่าไปแล้ว น้องเข้ไปเรียบร้อยแล้ว อืม น้องเข้ อืม
ช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการของพี่โรเบิร์ตสายควันกันสักนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าเชื้อมะเร็ง โอ้โห นะ มะเร็งหายแล้ว

อะนะครับในทวิตเตอร์เรียกร้องมาอยากรู้เรื่องของบัตรทอง
นี่ไงนะฮะวันนี้ถ้ามุติคุณดูในไอจีของไทยรัฐ
ก็ได้มีการพูดถึงแล้วก็ทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลย
ถูกต้องไหมฮะ เกี่ยวกับว่าบัตรทอง ยกเลิกบัตรทองเราฟังคำนี้เราค่อนข้างจะตกใจอะเธอตกใจไหมแองจี้ อ่าเรื่องบัตร ยกเลิกบัตรทอง ตกใจสิคุณแม่เพราะทุกวันนี้ก็ ทุกคนใช้บัตรทองส่วนใหญ่พวกเราใช้สิทธิบัตรทองกันถูกต้องไหมฮะคนไทยส่วนใหญ่ก็คือใช้สิทธิบัตรทองกันนั่นแหละ
โรงพยาบาลนะครับกระทบถามว่ากระทบคนเท่าไหร่ก่อนดีกว่า

แสนคน แปดแสนคนเขาสาเหตุที่จะต้องยกเลิกก็คือพบการ
ทุจริตฮะ คือเรื่องของเรื่องวันนี้รองเลขาธิการสำนักงานหลัก
ประกันสุขภาพแห่งชาติชี้แจงว่าหลังยกเลิกสัญญาคลินิก
ชุมชนอบอุ่นโรงพยาบาลเอกชนจำนวนหกสิบสี่แห่งเนี่ย เอาจริง
สาเหตุที่จะต้องยกเลิกเหตุเนี่ยเกิดจากทุจริตเงินบัตรทองฮะ
ว่าสำนักงานได้ประสานหน่วยงานบริการในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เนี่ยเตรียมรองรับประชาชนทั้งแปดแสนคนซึ่งสามารถเข้ามารับ
บริการในพื้นที่ใดก็ได้กรณีทั้งเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็
ต้องการที่จะได้ข้อมูลยาหรือผลการตรวจสามารถไปขอประวัติการ
รักษาพยาบาลที่คลินิกที่ทำการรักษาอยู่แล้วเนี่ยถ้าไม่
สะดวกก็สามารถไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพ
มหานครนะฮะแล้วก็ซึ่งก็ได้เตรียมข้อมูลไว้อยู่แล้วเขาบอกว่า
ตอนนี้เอาง่ายว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนี้เขาได้
ประสานไปแล้วสปสชเนี่ยเขาได้ประสานข้อมูลนะติดต่อล่วงหน้าไปแล้วแต่
หากยังไม่ได้รับการติดต่อคนไข้สามารถโทรเข้าไปที่สายด่วนหนึ่งสาม
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอย่างที่บอกอันนี้ก็คือเบื้องต้นเนี่ย
คนพูดถึงกันเยอะในทวิตเตอร์เขาว่ายังไงกันบ้างกัญชัยตอนนี้
เขาก็บอกว่าอยากรู้เรื่องนี้ อืมเรื่อง มันมีจังหวัดอะไรที่ได้รับผลกระทบบ้างไหม ก็ก็
ก็มีนะก็ส่วนใหญ่ก็มีเนอะ ใช่ค่ะ มีเยอะเหมือนกัน
มันครั้งหนึ่งมันเป็นหมื่นสองหมื่น
ถ้าเกิดเป็นยาพิเศษก็จ่ายตรงนั้นอะไรอย่างนี้

หายยังไงนะวันนั้นเจอพี่บอลพี่บอลก็พูด

ก็อาจจะเป็นแบบว่าทุกอย่างการรักษาดีด้วย

ติดเชื้อมันมีโอกาสติดเชื้อกันเยอะพอสมควร
นึกออกมาร่างกายคนเราที่มันไม่แข็งแรงเนี่ย

พร้อมด้วยเพื่อนได้ออกมาเผยว่าคุณโรเบิร์ตสายควันเนี่ย

ที่คุณโรเบิร์ตหายไปที่ไม่ได้รับงานไปออกรายการหรืออะไรอย่างนี้

แล้วก็หยุดงานแล้วก็พักรักษาตัวเนี่ย

ต่างส่งกำลังใจให้กับคุณโรเบิร์ตเป็นจำนวนมาก นะฮะ
ล่าสุดคุณบอลช่วงสายที่ผ่านมาคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยได้ตั้ง
แถลงข่าวอัปเดตอาการของคุณโรเบิร์ตอีกครั้ง
โดยเผยว่าขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะฮะ

มาวันนี้จะบอกว่าได้หนังสือใบรับรองแพทย

ซึ่งตรวจครั้งที่สามไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาจะต้องต่อสู้ต่อก็คือ
วรรณโรค วรรณโรคในปอดนะฮะ

แกเคยเป็นมาแล้วด้วยนะ แกเคยเป็นมาแล้ว
แล้วตอนนี้คืออาจจะเป็นน้ำท่วมปอดอยู่นะครับ
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการให้ยาฆ่าเชื้อ

ต้องใช้ท่อต้องกินอาหารทางสายยางนะครับ
ต้องใช้เวลาในการศึกษาว่าเป็นตัวไหน
แต่ตัวมะเร็งผ่านไปแล้วเนาะนะ

เขารักษาอยู่มาสักพักเลย

คือไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว ค่ะตอนนี้ไม่พบแล้วแต่ แต่จะพบเป็นเชื้อวัณโรค วัณโรคปอด ซึ่งตอนนี้ก็คือ อยู่ในช่วงที่เขากำลัง
ให้ยา ก่อนหน้านี้เรามีวิธีการ
รักษาทางอื่นจาก

นะครับที่ในการรักษาแนวทางสมุนไพร นะครับเราก็เชื่อว่าบวกกับปาฏิหาริย์หรือหลายๆอย่างที่เราทุกคน ช่วยกัน อืม เอา

ถ้าป่วยเป็นอะไรอะแพทย์

เยอะไงแกก็จะเหนื่อย อืม

แกเหนื่อยเออก็ ตอนนี้ตอนนี้ก็

ดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึง

ในที่สุดแล้วเดี๋ยวเรารอให้รัฐบาลประกาศอย่างเป็นชัดเจน
คือว่าในที่สุดแล้วแพทย์แผนไทย
คำว่าแพทย์แผนไทยคืออะไรฮะแพทย์สมุนไพรทั้งหลายอะไรอย่างนี้
ที่เขามียาตำรับยาตำรับก็คือยาที่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นบรรพบุรุษ
เราเคยเขียนกันมาเนี่ยมันก็จะมีกัญชา
มันไม่ใช่เฉพาะกัญชามันจะมีสมุนไพรหลายตัว
นู่นนี่นั่นผสมกันว่ามันจะรักษามะเร็งได้ไหม
ไม่มีใครพูดได้ว่ารักษามะเร็งได้แม้กระทั่งเมืองนอกเอง
เขาก็ยังไม่ใช่บอกว่าได้รักษามะเร็งเมืองนอกเองเขาก็เอากัญชา
ผสมกับสมุนไพรเพื่อที่จะแทนคีโมทดแทนคีโม
เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวรอทำประชาพิจารณ์ก่อน
เดี๋ยวรัฐบาลก็จะทำประชาพิจารณ์ว่าเอายังไงเกี่ยวกับกัญชา
กัญชาออร์แกนิคอยู่ที่ไหนในโลกนี้ในประเทศไทย
เรายังไม่รู้เลยว่าอะไรคือออร์แกนิคเพราะว่าการที่จะเอากัญชามาทำเป็นแบบว่า
เกรดของยามันจะต้องเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าเพราะอะไรเพราะอะไร
พวกเราไปใส่ปุ๋ยเคมีกันหมดทั่วประเทศแล้ว อืมไม่ออร์แกนิค
เข้าใจไหมนะฮะนั่นไงโอ้โหหนุ่ม
สำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะบำรุงโลหิตบำรุงธาตุด้วย

เอามาวันนี้เป็นข่าวออกมา อ้าวผมอีกแล้วเหรอ
ก็บอก ล่าสุด เนี่ยโน๊ตได้เปิดเผยบอกกำลังศึกษาดูใจกับเจมณฑลจริงๆนะฮะ หล่อ มากอืม
คือเขาบอกว่าอยู่สวยแล้วเขามาจีบเอง
ซึ่งก็เจอกันตามงานดนตรีแล้วก็คลิกกันนะฮะ
แต่ยังไม่เรียกว่าแฟนเพราะรู้สึกไม่อยากเอาอะไรมาตีวัดความสัมพันธ์
เดี๋ยวจะมีความคาดหวังเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเคยเปิดแล้วมันพัง
สำหรับระยะเวลาสองปีที่คุยเป็นความเข้าใจแบบผู้ใหญ่มาก
อายุที่ห่างกว่าสิบสี่ปีก็มีปัญหาเพราะตนทำงานตั้งแต่เด็ก
นี่ว่างั้นค่อนข้างจะโตกว่าวัย
เขาไม่กินเนื้อสัตว์ไงแองจี้เขาแบบว่าวินัยสูงมากนะเจมณฑลอะ
จริงไม่กินเนื้อสัตว์ไม่อะไรเลย แต่ว่าไปแล้วผู้ชายเดี๋ยวนี้อายุอย่างพี่หนุ่มอะมันก็ยังน่ากินอยู่นะ อุ้ย
หมอหมอหมอดีเธอ เออ หมอดี
อย่างคุณแม่ก็สี่สิบแล้วคุณแม่ก็ยังดูสวยอยู่

กว่าแล้วนะมดดำเท่าไหร่สี่เท่าไหร่ สี่ สี่สิบ เอ็ด
หนุ่ม หนุ่มปากเสีย แล้วเหรอทำไมสี่สี่ป่ะ ถึงแล้วเหรอ สี่สิบสองแล้วอะ สี่สอง คุณแม่จะรุ่นเดียวกับพี่หนิงป่ะคะพี่หนิงพี่อ้ำ อะคุณแม่ เออ อืม
ชมเด็กกว่าปีนึง นั่นแหละนั่นแหละ

เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์เนอะยังไงก็ดูแลเรื่องฝนตกเลยนะพายุเข้า
ใช่ถูกต้องวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ